ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยโอ้โหดราม่าในโลกโซเชียลมากนะครับ
วิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมครูทำลายความฝันของลูกศิษย์
ครูโมโหลูกศิษย์ซึ่งเป็นผู้ชายแล้วทุบกีต้าของน้องทิ้ง
คุณผู้ชมฮะน้องเนี่ยเอาภาพนี้มาโพสต์ในโซเชียลบอกโอ้โหนี่มันกีต้าผม
ผมอยากเป็นนักร้องและคุณครูทำลายทรัพย์สินของผม
เพียงแค่ผมไปถามเพื่อนผู้หญิง
แต่ครูกลับแสดงอาการไม่พอใจทีนี้หลังจากนั้นผมเลยโพสต์ไป
บอกว่าแค่ถามเพื่อนผมเองทำไมครูถึงต้องไม่พอใจ
ทีนี้ครับปรากฏว่าสักพักหนึ่ง
ครูอารวาสทุบกีต้าที่ผมเก็บเงินซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรง
แล้วก็เมินเฉยไม่รับผิดชอบนะคุณนะ

ความฝันของผมคือการเล่นดนตรีได้ฝึกดนตรี
แต่ตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้ซ้อมใช้ฝึก
ถูกคนที่เรียกว่าครูทำลายไปแล้ว

ทางบ้านผมไม่ได้ร่ำรวยขนาดที่จะซื้อให้ผมใหม่ได้นะครับ

คลิปหลังจากที่กีต้าของน้องนักเรียนผู้ชายคนนี้
ถูกครูเอาไปพังจนเสียหาย
ปรากฏว่าครูผู้หญิงกับครูผู้ชายมีปากเสียงกัน
ทำนองว่าทำไมถึงไปพังกีต้าของเด็ก

นี่แหละฮะเรื่องเหล่านี้ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
โดยเฉพาะน้องเด็กนักเรียนผู้ชายที่ถูกพังกีต้า

คิดความเห็นกันเยอะเลยนะคุณนะ
ส่วนเฟซบุ๊คของคุณโจอี้ภูวศิษฐ์อนันต์พรสิริ

ทำไมทำไมครูทำแบบนี้มันแย่จังเลย
และยังมีเฟซบุ๊คของคุณสุธิรักษ์เพ็งกลางนะ
หรืออ้ายเปเล่และคุณอภิษฎจันทเศ
ทีนี้ครับนักข่าวของเรานะได้รับทราบเรื่องนี้ผ่านโซเชียล
ก็ไปพูดคุยกับเด็กผู้ชายคนนี้ที่ถูกทุบทำลายกีต้าคุณ
น้องบอกผมนะเสียความรู้สึกมากเลย
เหมือนผมถูกทำลายความฝันไม่คิดว่าครูเนี่ยจะโมโหแล้วก็เอากีต้าของผมเนี่ย
ฟาดฟาดฟาดจนมันพังแบบนี้นะครับ
ใช่แค่ทำลายให้กีต้าไงมันหมายถึงความฝันหมายถึงหัวใจหมายถึงความรู้สึกของเด็กด้วย
ตอนนี้เก็บเงินซื้อเองครับผมไปทำงานปิดเทอมช่วงปิดเทอมเก็บเงินซื้อเองครับ
ผมไม่คิดว่า มันจะทำให้เกิดแบบอะไรแบบหนักขนาดนี้ครับอืม
ว่า ไม่ถึงขั้นจะฟาดจะทุบหรือทำลายอะไรทั้งนั้นเลยครับ ครับ
ผมกลัวแค่ ว่าผมไปโรงเรียนผมจะได้รับผลกระทบหรืออะไรต่างๆ อืม
กีต้าก็พังถามว่ากล้าไปโรงเรียนก็ไม่ค่อยกล้านะ
เดี๋ยวกลัวครูจะทำอะไรอีกนะฮะ
ปรากฏเรื่องนี้พอน้องโพสต์เอาไว้นะ
คนแท็กเรียกใครเยอะเลยรู้ไหม

บอกคุณกันจอมพลังช่วยเหลือเคสนี้หน่อยตรวจสอบหน่อยทำไมครูทำแบบนี้นะครับ
คุณกันเข้าไปคอมเมนต์ตอบบอกว่าน้องแคปแชทพี่ไปให้ครูดูเลยนะ
ว่าถ้าครูทำลายของของน้องจริงครูต้องรับผิดชอบ
ถ้าไม่รับผิดชอบนะพี่จะช่วยน้องดำเนินคดี
ถ้าเป็นครูในโรงเรียนพี่จะประสานรัฐมนตรีสาธารณสุขให้เลย

คุณกันจอมพลังนะก็แจ้งความคืบหน้าหลังพูดคุยกับนักเรียนคนนี้
โดยทางผู้มนวยการโรงเรียนทราบเรื่องทั้งหมดแล้วนะครับ
อันนี้ประสานกับกระทรวงศึกษาธิการ
ใช่ฮะท้ายที่สุดเนี่ยทางโรงเรียนได้ไกล่เกลี่ยพูดคุยกับครูที่ก่อเหตุกับเด็กนักเรียนแล้วนะ
ผู้มนวยการโรงเรียนว่ากล่าวตักเตือนไปนะครับ
ส่วนเรื่องความเสียหายเขามีความยินดีในการที่จะชดใช้

ขณะที่ครอบครัวของน้องนักเรียนก็ไม่ติดใจเอาความนะครับ
น้องจะได้กลับไปเรียนแล้วก็ไปเล่นกีต้าแล้วก็ได้กีต้าใหม่ด้วยนะครับ
ขณะที่คุณแมวจีรศักดิ์ปานพุ่มนักร้องดนตรีชื่อดัง
ก็นักดนตรีชื่อดังก็ส่งข้อความติดต่อกันจอมพลังบอกว่า
ยังไม่ได้ฟังความทั้งสองฝ่ายแต่เห็นว่าน้องควรได้กีต้าใหม่
ยินดีมอบกีต้าของตัวเองให้กับน้องนะครับ
แต่ผมว่าให้คนที่ทำรับผิดชอบเถอะนะ
สุดท้ายผอโรงเรียนก็บอกว่าครูก็พร้อมรับผิดชอบแล้วนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องบทลงโทษเรื่องวินัยอะไรต่างเนี่ย
ก็ต้องตรวจสอบอีกนะถ้าครูใช้อารมณ์รุนแรง
การที่จะทำลายทรัพย์สินของเด็กเนี่ย